มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเป็นเรื่องดีเลยนะคะ
สำหรับครอบครัวของคุณแมททิวแล้วก็คุณลีเดียนั่นเองนะคะ
หลังจากที่หายจากอาการป่วยโควิด สิบเก้า กันไปเรียบร้อยแล้ว
ขอส่งต่อความช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยคนอื่นต่อเลยค่ะ
เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการผลิตเซรุมรักษาผู้ป่วยโควิดรายอื่นค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปชมภาพขณะที่บริจาคนะครับ
ก็เป็นภาพที่ลีเดียได้โพสต์ลงอินสตราแกรมส่วนตัวนั่นเองนะคะ เลือดโอเค สีมัน

บอกว่าสำหรับตัวเธอเองร่างกายผลิตภูมิคุ้มกันได้ในระดับที่น้อย
ก็เลยไม่เข้มข้นพอที่จะนำไปใช้ได้นะคะ
แล้วก็น้ำหนักตัวเพียงแค่สี่สิบสี่กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นลีเดียก็ขอกระจายข่าวไปค่ะ
สำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้ว
ไม่มีอาการแล้วนะคะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กักตัวครบสิบสี่วัน
แล้วก็มีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ถึง หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ
ถึงหกสิบปีนะคะมีน้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่าห้าสิบกิโลกรัมค่ะ

และที่สำคัญต้องไม่มีโรคประจำตัวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกโรคความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจต่าง

เพื่อช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยท่านอื่นอีกด้วยค่ะ